นมที่มันหาทานยากนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาไปทานกัน
ชื่อว่าขนมโกสุยเป็นขนมโบราณที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นครับ
นี่เลย น้องก้อย เมื่อสักครู่เห็นไหมเจ้าของ น้องก้อย เป็นไง
หรือว่าน้องจิรพันธ์พอเกียรติสกุลนะครับ
เธอบอกว่าเธอได้สูตรขนมโกสุยมาจากคุณแม่
คุณแม่ก็สืบทอดมาจากคุณยายบอกแล้วเขาต่อกันแบบรุ่นสู่รุ่นนะครับ

ถูกต้องและนี่คือสูตรขนมดังกล่าวที่สืบทอดกันมากว่าเจ็ดสิบปี
ก้อยบอกว่าสมัยเป็นเด็กเธอมีหน้าที่นะ
ก็คือแกะขนมโกสุยออกจากถ้วย
เด็กทำแบบนี้มาตลอด
อารมณ์ก็คล้ายขนมถ้วยนี่แหละอ่า
เห็นว่าแม่ได้ปรับปรุงสูตรขนมโกสุยนะครับ
มาเป็นสูตรเหนียวหนึบที่กินได้ตลอดทั้งวัน
ทานคู่กับน้ำชาก็ดีกินเล่นก็ได้
เธอก็เลยมาขายต่อนี่แหละครับ
ก็ทำกันสดให้เห็นกรรมวิธีกันหน้าร้านเลยนะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งยุทธวิธีในการดึงดูดลูกค้า
ทำหน้าร้านสดเลยก็น่า สนใจ ค่ะ เฮ้ยนั่นคือขนมอะไรอะ

มันมีชื่อเดี๋ยวดิฉันลืม

เขาบอกว่าขายนะครับเฉพาะในช่วงเดือนถือศิลปอดเท่านั้น
แล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีด้วย
แล้วก็วิธีการทำเคล็ดลับเป็นแบบไหนเดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยนะครับ
เริ่มต้นก็คือนำถ้วยที่ใส่ไปนึ่งให้มันร้อนก่อน
ถ้วยแบบนี้เอาไปนึ่งให้ร้อนนะครับ
ถ้าหากว่าถ้วยไม่ร้อนขนมจะเกาะยาก
เพราะแป้งจะติดกับถ้วยแล้วมันจะแกะออกยาก

ส่วนน้ำที่นึ่งก็ต้องเดือดกำลังพอดี
เดือดมากไปขนมหน้ามันก็จะไม่แวววาวสวยงาม

แล้วถ้าหากเดือดน้อยเนี่ยนะหน้าเละเลยทีนี้

ต้องพอดีพอดีความร้อนนี่ต้องได้นะครับ

แป้งที่ใช้ทำขนมก็ใช้แป้งข้าวเจ้าผสมกับแป้งมัน
และน้ำตาลอ้อยน้ำตาลทรายแดง

เป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนั่นเองครับ
สีของขนมเนี่ยขึ้นอยู่กับสีของน้ำตาลอ้อยด้วยนะ
เวลากินจะกินคู่กับมะพร้าวขูดผสมเกลือเล็กน้อย

นี่แหละแล้วตัวขนมจะมีความนึบอร่อย

มีสิบสองชิ้นหรือว่าหกคู่
เปิดขายตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงห้าโมงเย็นนะครับ
ช่วงเวลาแบบไม่กี่ชั่วโมงนะคะ หมด